ม็อบทะลุฟ้ามาตามนัดรัฐสภา
เมื่อวานนี้ค่อนข้างเข้มข้นคึกคักครับ
บรรยากาศจะคล้ายกับการจำลองเหตุการณ์เหมือนในรัฐสภา
คือมีด้านหน้าเนี่ยเป็นพานของอนุสาวรีนะ
คานของรัฐมนูลเนี่ยแต่เป็นสีดำล้วนเลย
และจะมีเก้าอี้ฝ่ายค้านรัฐบาลนายกคอลโลมอ
ว่าอย่างนั้นฮะแกนนำสองคนเนี่ยนำโดย
ไบร์ทชินวัฒน์จันกระจ่างกับ
ธนัดธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัด
มาตามนัดเหมือนกันครับแล้วรอบนี้มีหน้าไฮโซลูกนัดไหม
ไฮโซลูกนัดตาบอดไงที่บอกไว้แล้วก็เดิมพันกับคุณศิระเจนจาคะ
เมื่อวานนี้ก็มาฮะมีความเคลื่อนไหวแต่หลายคนบอก
ไอ้ที่ปิดตาของไฮโซลูกนัดเนี่ยเมื่อวานนี้มันดูแปลกไปนะ
ไหน มันคล้ายๆกับนายพลตาเดียวโมเช่ดายันสมัยก่อน
เหมือนในหนังเลยแบบนี้เลยไฮโซลูกนัดก็มาตามนัดเช่นเดียวกันค่ะ
มีการมีการปราศัยนะครับความเคลื่อนไหวก็เป็นแบบนี้
ไม่ได้มีความร้อนแรงไม่ได้มีการมาไล่มาขับไล่ใดทั้งสิ้นฮะ
การชุมนุมจนกระทั่งประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนกระทั่งเย็นค่ำเนี่ยเจอฝน
ฝนเทลงมาสุดท้ายแล้วเนี่ยงานนี้ก็ยังคงมีการชุมนุมต่อนะ

วันนี้ผมยังไม่ได้นามสกุลใหม่เลยนะ

ก็มีการแยกจากกันแยกย้ายกันนะฮะ
จุดพลุไว้แล้วเดี๋ยวจะนัดเจอกันใหม่
นี่คือความเคลื่อนไหวของม็อบทะลุฟ้า
แต่ม็อบทะลุฟ้าก็จะมาคู่กันไม่เฉพาะกันนะ
มาคู่กันม็อบทะลุแก๊สที่เก่าเวลาเดิม

บริเวณสามแยกสามเหลี่ยม

ก็จะมีการจุดผู้ปลาประทัดเล็กน้อย

เวลาจุดไฟเผาถ้ามันเป็นกองใหญ่มาก
คอฝอเขาจะบุกมาเลยนะปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ
มาดับไฟฮะแล้ว จากนั้นก็แปบแปบแปบแปบแปบ ค่ะ

ก็มาตามนัดแล้วก็กลับไปตามนัดเช่นเดียวกันครับ